มาข่าววันนี้ข่าวนี้บ้าง ข่าวอะไร ข่าวใครคะ

ใบเตยไม่หวั่นอาถรรพ์แม่นาค
นะฮะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับตอนนี้ทางช่องแปด
ก็ได้มีการสร้างละครเรื่องแม่นาคนะฮะ
เป็นเป็นเอามารีเมคใหม่ทำใหม่

ทีนี้เนี่ยคนที่มาเล่นเป็นแม่นาคคือใบเตยอาสยาม

นะฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีนักข่าวเนี่ย

แล้วก็ไปเห็นว่าคุณใบเตยเนี่ยแต่งชุดเหมือนแบบใส่ผ้าคาดอะ
ผ้ากระจมผ้าคาดอก

ผ้าแถบอย่างนี้เขาเรียกว่านุ่งผ้าแถบ

เสียชีวิตเพราะท้องแล้ว

ก็เลยถามใบเตยว่าก่อนจะมารับบทเป็นแม่นาค

เวลาที่เธอไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่นต่างจังหวัด

เธอไปอับอึมมาหรือเปล่า
เธอก็บอกยืนยันว่าไม่ใช่นะคะไม่เคย
แล้วก็ใส่ผ้าแถบแล้วโอเคไหม
เขาบอกว่าก็โอเคนะ
แล้วก็พอนักข่าวถามไปบอกว่า
เนี่ย feedback รูป fitting ที่หลุดออกมาดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ย

เขาบอกว่าหนูเองก็ว่าไม่ค่อยโอเคนะตกใจเหมือนกัน
เป็นช่างภาพที่ถ่ายตอนที่เราลองเช็คเสื้อผ้านะฮะ

ที่สำคัญดูดิแม่นาคอุ้มลูกเทพอยู่ด้วย
รูปปลอมเหรอรูปตุ๊กตา คืออันนี้หลุดออกมาเขา

ใส่บิ๊กอายด้วยนะแม่นางเราอะ อ่าบิ๊กอายไงเวลา
ถามว่ากลัวอาถรรพ์ไหมไม่กลัวเลยค่ะ
อยากให้มีอาถรรพ์แต่ในทางที่ดีเวอร์ชันนี้

แล้วก็ความรักกับคุณแมนเป็นยังไงบ้าง

เป็นทริปโรแมนติกหรือเปล่านักข่าวถาม

เราก็ดีใจที่เป็นประเทศที่เขาขอแต่งงานกันเยอะ

อันนี้ใบเตยหัวเราะแบบนี้

แต่ก็เพ้อไปหัวเราะแบบแม่นาคไง

ถามว่าคุยกันเรื่องนี้ไหมก็ไม่ค่อยคุยกัน
เราไม่กล้าถามว่าเนอะว่าจะขอฉันแต่งงานไหม
นักข่าวถามต่อถ้าขอจริงเนี่ยพร้อมหรือเปล่า

ไม่พร้อมหรอกค่ะ แค่เป็น อ้าว

แต่ไม่หรอกเพราะยังไม่พร้อมทั้งสองฝ่ายเลย

คู่เราก็ดูสวีทตลอดนะนักข่าวถาม
ก็ปกติเนอะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกัน

นักข่าวถามต่อลบคำสบประมาทว่าคู่เราไปไม่รอดเนอะ
หนูก็ไม่ได้คิดเหมือนกันนะว่าจะนานขนาดนี้

เขามีเรือนหอแล้ว ยังไงเนี่ย
แต่เรื่องแต่งอีกสักพัก
นักข่าวถามเรือนหอเสร็จหรือยัง

แต่เรื่องแต่งก็คงยังอีกสักพัก
ก็คือเรือนหอเสร็จยังอาจจะยังไม่ได้ตกแต่งภายในไง

หนุ่มแบบว่าเรือนหอที่เขาเตรียมไว้แต่อาจจะไม่ใช่กับคนนี้ ว้าย พูดเป็นเล่น

ไม่เขาบอกว่าเรือนหอเขามีไว้คือ

เวลาแต่งงานเรือนหอเนี่ยควรจะเป็นผู้ชายทำให้ผู้หญิงป่ะ
จะสร้างเรือนหอเองหนูไม่ทำนะ ไม่นะงง ไม่ ถ้าเกิดแต่งก็ต้องแต่งเข้าบ้านนี้
แต่งมาอยู่กับเขา ต้องแต่งมาอยู่กับเขา อ๋อก็คือต้องแต่งเข้าบ้านผู้หญิง
ถ้าเป็นสไตล์แบบนั้นอ๋อไม่เอาไม่เอาเราแต่งออกไหม คือทำไว้ก่อน
สร้างไว้ก่อนสร้างไว้โอเคโอเคเข้าใจก็คือสร้างบ้านอะ
อย่าไปพูดว่าเรือนหออะไรกัน ตอนแรกรถเมย์ว่าจะสร้างบ้านหนูไม่กล้าพูดเลย
ดูดิเดี๋ยวคนคิดว่าไปสร้างเรือนหอเปล่าสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่เนี่ย
สื่อเขาอาจจะถามอะไรอย่างนี้แล้วบางทีใบเตยอาจจะตอบงง
ทำไมงงคืออาจจะแบบนักข่าวเยอะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
ก็นักข่าวจะไปถามจี้ประเด็นเข้าไปไปมาป้าก็เลยงงตอบมันสองเรื่องรวมกันเลยงงเลยทีนี้
ก็เป็นไปได้อะไรก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะใบเตยบางทีก็แกก็งงเหมือนกันบางที